ค่ะเดี๋ยวภาพสุดท้ายเราจะ โชว์นะคะ ตัว แถลงการร่วมนะคะของเรานะคะ
แต่โดยสรุปขออนุญาตสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันนี้ เจ็ดพรรคการเมือง นะคะ
ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
ขณะนี้แม้คะแนนยังไม่ ยืนยันเสร็จสมบูรณ์นะคะ
อาจจะมีคะแนนแตกต่างกันจากการนับคะแนนดิบของพวกเราที่เก็บไว้นะคะ
ซึ่งเราวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจบจากการแถลงข่าวเนี่ย
ผู้แทนของทุกพรรคหัวหน้าพรรคของทุกพรรคที่อยู่ที่นี่
จะเดินทางไปกกต นะคะเพื่อที่จะไป
พูดจา แล้วก็เรียกร้องให้กกตเนี่ย
เปิดเผยข้อมูลนะคะ ผลการนับคะแนนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
และเราคงได้พูดจากับกกตในเรื่องที่ มีความไม่ชอบมาพากล
ทั้งในการนับคะแนน ทั้งในการดำเนินการระหว่างการนับคะแนน
และพฤติกรรมที่เกิดขึ้นก่อนการลงคะแนนนะคะ

การซื้อเสียงการใช้อำนาจรัฐ ทั้งหลายทั้งปวงนี้
เรามุ่งหวังที่จะสร้างความเชื่อมั่นต่อการเลือกตั้งครั้งนี้
กับคนทั้งประเทศและกับนานาชาติ
เพราะถ้าการเลือกตั้ง จัดการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
มีข้อกังขาสงสัยมากมายเช่นนี้
ผลการเลือกตั้งที่ออกมาจะไม่ได้รับความเชื่อถือ
จากทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็นเรื่องหลักนะคะ
ดังนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเรานะคะ
ที่จำเป็นจะต้องไปขอความร่วมมือ
ผู้ที่กำกับควบคุมการเลือกตั้ง ให้ ได้แสดงความ สติ
ความจริงที่ชัดเจนว่า ตัวเลขต่างๆเป็นอย่างไร
ข้อครหา ข้อติติงในการเลือกตั้งทั้งหลาย
กระบวนการนับคะแนนทั้งหลายจะต้องได้รับการชี้แจง
นะคะ เพราะแต่ละพรรคมีคะแนนดิบของตัวเองอยู่แล้ว
ที่จะสามารถคำนวณได้นะครับ
โดยการร่วม ลงนามในแถลงการเป็นสัตยาบัน
เพื่อที่จะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ
และเป็นศัตยบันที่เราประกาศเจตนารมณ์
ว่าพวกเราทั้งหมด จะ รักษาและก็สร้างให้เกิดระบอบประชาธิปไตย
นะคะอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของประเทศไทยเนี่ย
ให้แข็งแกร่ง ให้แข็งแรง แล้วก็ยุติขบวนการที่ต่อเนื่อง
เป็นวงจรอุบาทในการสืบทอดอำนาจเนี่ยให้ได้นะคะ
เพื่อสร้างประชาธิปไตยนะคะของไทยให้แข็งแกร่งและแข็งแรง
และเราเองในฐานะพรรคการเมือง
เราจะทำในวิถีทางตามประชาธิปไตย
ตามกติกาอย่างมีมารยาทและก็สร้างวัฒนธรรมการเมืองที่สร้างสรรค์ ในการที่เราจะรวบรวมเสียง ในการจัดตั้งรัฐบาล
เราจะไม่ทำอะไรนอกกติกา เราจะไม่ทำอะไรที่ไร้มารยาท แล้วก็เราจะไม่ทำอะไรที่มันจะสร้างบรรทัดฐานการเมือง ที่ไม่สร้างสรรค์นะคะ
ดังนั้นอย่างประเทศที่ ขณะนี้ ได้พยายามดีฝั่งพยายามทำทุกวิถีทางในการจัดตั้งรัฐบาล
แม้เสียงน้อยกว่า หรือแม้ว่าขณะนี้ที่หลายพรรคได้ได้พูดไปแล้ว มีการพยายามจะดึงตัวอย่างถึงที่สุดนะคะ
ให้เกิดงูเห่า หรือจะเรียกให้ทันสมัยในยุคนี้ก็คือ ประเภทพยายามจะทำให้เกิดการย้ายค่าย
เบอร์เดิมเกิดขึ้นนะคะ ในขณะนี้เนี่ยเราจะไม่ทำเราจะทำอะไรตรงไปตรงมา

ในระหว่างที่รณรงค์ หาเสียงเลือกตั้ง
ทุกพรรคต่างพูดไปในทางเดียวกัน
โดยส่วนใหญ่ยกเว้นบางพรรคที่แสดงเจตนารมณ์
ในการเป็นท่อสืบทอดอำนาจของคอสชและพลเอกประยุทธ์
แต่พรรคกลางๆหลายพรรคได้แสดงเจตนารมณ์ของตัวเอง
ในการที่จะปกป้องประชาธิปไตย
ปกป้องสามสถาบันหลักของเรา
เราขอเรียกร้องให้ทุกพรรคมาช่วยกันสร้างค่ะ
มาช่วยกันสร้างระบอบประชาธิปไตย
และมาร่วมกันหยุดยั้ง การสืบทอดอำนาจนะคะของคสช.
ซึ่งวันนี้เนี่ย
ถ้าประเทศไทยพรรคการเมืองต่างๆ
ไม่ร่วมกันในวันนี้แล้ว มันจะเป็นตราบาป เป็นมรดกที่จะส่งให้ลูกหลานเราอีกยาวนาน
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การยึดอำนาจจากประชาชน โดยการรัฐประหาร
แต่ตั้งแต่ปี หกสอง ไปนี่ การยึดอำนาจจากประชาชน ได้ถูกเขียนไว้ในกติกาทั้งหมดแล้ว
เป็นกติการายทาง ที่เขาจะยึดอำนาจได้ยาวนาน
ถ้าเราไม่ร่วมกันทำภารกิจในวันนี้ให้สำเร็จ
อนาคตของประเทศ อนาคตของลูกหลานจะต้องอยู่ภายใต้ระบอบแบบนี้อีกยาวไกล
วันนี้พวกเรา ขอเรียกร้อง นะคะพวกเราซึ่งถือว่าเป็น เสียงส่วนใหญ่
ที่พี่น้องประชาชนได้มอบฉันทามติมา ขอเรียกร้อง ต่อพรรคการเมืองอื่น
ให้มาร่วมกัน สร้างประชาธิปไตยไทย ให้แข็งแกร่งให้ได้
และโอกาสนี้เป็นโอกาสเดียวนะคะ เรามุ่งหวังเห็นการขับเคลื่อนประเทศ
ไปสู่ความสงบบนอนาคตที่ดี และมีเศรษฐกิจที่ดี
ที่ร่วมกันอยู่ทุกวันนี้เรายืนยันว่า ทั้งเจ็ดพรรค
เราจะเดิน ตามกติกามารยาทและพยายามจะสร้างวัฒนธรรมการเมืองที่ดี
และจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือ การนำระบอบประชาธิปไตยอันมี
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข กลับมาสู่ประเทศไทยอย่างแข็งแรงอย่างมั่นคง
มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ค่ะ
มาร่วมกันเอาเวทีประชาธิปไตยของประชาชนกลับมา

สิ่งที่จะเกิดความ วัฒนาความศิวิไลในประเทศภายใต้ระบอบประชาธิปไตยของไทยนะคะ ก็ขอเรียกร้องนะคะวันนี้พวกเราสองร้อยไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบห้าเสียงในเจ็ดพรรค เราเดินหน้า ร่วมกันแน่นอนนะคะ
ก็เรียกร้องพรรคการเมืองอื่นๆแล้วก็ วันนี้ ก็ขอให้ พลังของประชาชนพลังของสื่อมวลชน
ได้เป็นกระบอกเสียงได้ ได้ร่วมกันเชิญชวนพรรคการเมืองที่เหลือด้วยนะคะ
และก็ประการสำคัญก็คือสิ่งที่เป็นภารกิจที่สองที่เรากำลังจะต้องทำก็คือ
แต่การเลือกตั้งคุณนับคะแนนจบแล้ว แต่ไม่ยอมประกาศเนี่ยนะคะ
มันเป็นสิ่งที่ เป็นความคลางแคลงใจ
เป็นการจัดการเลือกตั้งที่คลางแคลงใจมากที่สุดอยู่แล้ว
อย่าทำให้ความคลางแคลงใจตรงนี้

การที่กรกตต้องถูกกล่าวหา
ว่าเป็นผู้ที่ดำเนินการจัดการเลือกตั้งที่ไม่เที่ยงธรรมนะคะ

แล้วแก้ไขให้มันเป็นความถูกต้อง

วันนี้ทั้ง หกเจ็ด พรรคก็จะไปกกตค่ะ